น่าสนใจ แต่ต้องบอกนะคะว่ายุคนี้สมัยนี้หมดเวลาของดาราเอวบางร่างน้อยกันแล้ว
ยุคนี้เนี่ยต้องยกให้กับดาราที่เขารักสุขภาพค่ะอันนั้นนักกล้ามนะคะ
ดาราที่เขารักสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับหลายคนเลยนะ
ถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยนะคะเอาเขาออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพเท่านั้น
บางคนเนี่ยถึงขั้นกับลงแข่งขันแล้วก็เป็นนักกีฬาแบบจริงจังมาแล้วจะมีใครบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
ที่ยอมแขวนรองเท้าส้นสูง หยิบรองเท้ากีฬาออกวิ่งแบบจริงจัง จากแค่ต้องการดูแลสุขภาพ ก็เริ่มหันมาเพิ่มศักยภาพตัวเอง
ด้วยการมีครูฝึกเป็นเรื่องเป็นราว หก เดือนเต็ม เพื่อเข้าสู่เส้นทางนักวิ่งมาราธอน
ซึ่งเธอก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริงด้วยการบินไปร่วมงานวิ่งมาราทอนระดับโลกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งถือว่าเป็นการวิ่งมาราทอนที่ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในหกของโลก
และกันยายนนี้เตรียมแพ็คกระเป๋าไปประชันฝีเท้าที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ
โฟกัสที่การเล่นกีฬา เพราะว่าการเล่นกีฬาคือจริงๆการมาเป็นนักวิ่งสำคัญมากอะค่ะ
และจากดาราไอดอลเรื่องการใส่ใจสุขภาพก็หันมาเอาดีเรื่องการแข่งขันจริงจังกับเขาอีกคน
ทำเอาแฟนคลับตะลึงทึ่งอึ้งในความอึดมาแล้ว
ด้วยการร่วมแข่งขันวิ่งไตรกีฬานานาชาติ
ที่ชายหาดชะอำหัวหินพร้อมกับเพื่อนนักแสดงอีกหลายคน
แต่ที่มีเสียงชื่นชมยิ่งกว่าร่างกายที่แข็งแรง
ก็คือใบหน้าเมื่อวิ่งเข้าเส้นชัยที่ยังสวยเป๊ะสวยปัง
แม้เป็นวินาทีที่เหงื่อท่วมก็ตามค่ะ
หันมาดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าที่จริงจังมานานหลายปี
ต้องยกให้กับต้านาวินเยาวพลกุลที่แฟนคลับเห็นภาพของนักกีฬาของเขา
ชัดขึ้นเรื่อยเริ่มจากขี่จักรยานนักวิ่งและลงแข่งไตรกีฬา
สำคัญสำคัญทั้งในและต่างประเทศจะเห็นหนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้
ประลองฝีมืออยู่ด้วยเสมอและความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนี้
ถึงขั้นทำให้เจ้าตัวเปิดใจว่าก่อนอายุสี่สิบจะไปแข่งขันไตรกีฬา
ที่ว่ากันว่าโหดหินที่สุดของโลกให้ได้ค่ะ
ไอดอลในฐานะนักดนตรีก็เป็นมาแล้วแต่ระดับตูนบอดี้แลมทั้งที
ก็ขอออกไปแตะขอบฟ้าเอาดีเรื่องการแข่งขันกีฬาด้วยอีกหนึ่งอย่าง
และที่เจ้าตัวหลงไหลเป็นอย่างยิ่งก็คือการแข่งจักรยาน
จนเป็นภาพชินตาของสาวกถ้าไม่ได้เห็นมือถือใหม่
ก็จะเห็นเป็นแฮนด์จักรยานนี่แหละค่ะที่พี่ตูนสัมผัสอยู่บ่อย
รองจากมือของแฟนสาวก้อยรัชวินที่นอกจากการขี่จักรยาน
ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เอาดีกับการแข่งขันไตรกีฬาด้วย
และหากจำกันได้สิ่งที่สร้างความฮือหามากที่สุด
ก็คือบทบาทนักกีฬาปิงปองที่ลงแข่งในนามของจังหวัดสุพรรณบุรี